พาไปจับเรื่องของคลินิกจัดฟันเถื่อนกันหน่อยนะคะ
คือเดี๋ยวนี้แหละมันก็ความสวยความงามอะเนาะ
หลายคนก็อยากจะจัดฟันทำฟันแต่ต้องดูนะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์เหมือนกัน
มันอาจจะเกิดอันตรายมันอาจจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังได้

ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
นี่เลยมาร้านนี้เลยนะคะ
มาที่ตลาดคุณเป็นตลาดนัดดาวคนองชื่อตลาดอินดี้ดาวคนอง

ใช่คือมันเป็นเต็นต์ใช้คำว่าเต็นต์ก็คงจะถูกอะเนาะ
เนี่ยเขามากันหมดเลยค่ะสำนักงานกรรมการทันตแพทยสภาก็มา

มาจับนายสุทันเหมวิมล
ลักลอบจำหน่ายสินค้าประเภทลวดดัดฟันแฟชั่นในตลาดอินดี้ดาวคนองสุขสวัสดิ์เนี่ยนะคะ
ของกลางมาได้มีทั้งยางโอริงมีทั้งรีเทนเนอร์
ผงทำฟันปลอมแล้วก็ลวดขนาดต่าง
เจ้าหน้าที่สำนักงานกรรมการทันตแพทย์สภาบอกว่า
ของกลางพวกนี้คือสินค้าห้ามจำหน่าย
ตามคำสั่งของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ
เพราะว่าอะไรมันเกี่ยวกับเรื่องของการแพทย์ไงคุณ
มันก็ต้องผ่านต้องมีใบอนุญาตต้องมีการรับรอง
ไม่ใช่ว่าใครจะซื้อมาทำมาทำอะไรแบบนี้ได้เลย
นายสุทันรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเลยนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ส่งตัวไป
ให้กับพนักงานสอบสวนสนบางมดดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ